แรกมารถไฟชนกันเลยครับคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรี
มีคนได้รับบาดเจ็บถึงสามคนด้วยกัน ไปดูครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
โอ้โหถ่ายจากมุมโดรนแบบนี้จะดีมากเลย
เห็นชัดเจนนี่แหละครับชนกันตรงนี้
เห็นไหมฮะขบวนตู้คอนเทนเนอร์นะครับโอ้โหเกิดความเสียหายนะ ค่ะ
ที่สถานีรถไฟสะโกศินารายตะบนท่าผา
ใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับออกมาได้สามคนทราบชื่อคือนายสมศักดิ์ไตรเดชา
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นช่างเครื่องรถไฟ นายสุเทพสามพี่น้อง อายุห้าสิบแปดปีพนักงานขับรถไฟครับ
และนายบวรวิทย์วิชิตกุลอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นพนักงานรักษารถขบวนเจ็ด
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งครับนี่ระหว่างการลำเลียงนะครับโอ้โหน่าเห็นใจทีเดียวได้รับบาดเจ็บเยอะเลยฮะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบชิ้นส่วนหัวรถจักรแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์เปล่าหลุดออกจากรางรถไฟครับ
ได้รับความเสียหายหกตู้ ตามรางรถไฟแล้วก็พื้นถนนนะครับ
พบเศษชิ้นส่วนแล้วก็อะไหล่รถไฟเนี่ยกระจัดกระจาย
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถไฟที่เกิดเหตุเป็นขบวนสินค้าที่ เจ็ดสอง
เดินทางออกจากสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่องลาดกระบัง
เพื่อนำสินค้าที่บรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ยี่สิบตู้
ไปยังปลายทางสถานีรถไฟท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
กระทั่งเวลาตีห้าครึ่งครับขบวนรถไฟ แล่นมาถึงสถานีรถไฟสะโกสินาราย
รถไฟนะครับเลี้ยวขวาออกจากทางหลักแล่นไปตามรางบังคับ
แล้วก็พบว่าขบวนคอนเทนเนอร์เปล่าจอดขวางอยู่ข้างหน้า
ประมาณร้อยเมตรครับไม่ทันละมั้ง

นายสุเทพพยายามบังคับให้รถไฟหยุดครับแต่ไม่เป็นผล
หัวรถจักรครับหัวรถจักรพุ่งชนอัด
แรงกระแทกทำให้ชิ้นส่วนของหัวรถจักรหลุด
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุเปิดเผยบอกว่า
เมื่อช่วงเช้ามืดนะครับกินข้าวอยู่ทำกับข้าวอยู่
ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดใกล้กับสถานีรถไฟครับระหว่างนั้นก็เห็นเจ้าหน้าที่แตกตื่นกันทีเดียว
เหมือนเสียงเหมือนตอนแรกก็นึกว่าระเบิดแต่มันไม่ใช่มันเหมือน
มันเหมือนแบบรถตู้รถไฟมันวิ่งไปแล้วเหมือนระเบิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ฐานีก็วิ่งวิ่งมาอย่างเงี้ยเราก็กลัวเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุจากอะไร
การรถไฟแห่งประเทศไทยชี้แจงบอกว่าหลังเกิดเหตุนายนิรุธมณีพันธ์
ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับดูแลช่วยเหลือพนักงานที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่
ตามปกติคาดว่าจะสามารถยกขบวนรถที่ตกราง
แล้วก็ซ่อมแซมปรับปรุงสภาพราง
สภาพทางให้แล้วเสร็จแล้วเปิดใช้งานได้ตามปกติ
ในช่วงเย็นของวันนี้ครับ ค่ะ